ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
สนุกสนานขนาดไหนติดตามกับคุณดาวสุภาษารา

สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
วันนี้พาคุณผู้ชมมาปั่นจักรยานชิวๆดูวิวนาเกลือค่ะ

เกลือเนี่ยนอกจากจะมีความเค็มแล้วทำให้เราสวยได้ด้วยนะ

นี่ผู้รู้เขาบอกว่าอย่างนั้นนะเขาเขาชื่อพี่เก๋เดี๋ยวดูตามหาเขานะ
พี่เก๋ พี่เก๋
พี่เก๋ไม่อยู่พี่เก๋อยู่กังหันทองนู้น
อ๋อพี่เก๋อยู่กังหันทอง

พี่เก๋ พี่เก๋ พี่เก๋ โอ้ย

เขาบอกกังหันทองหน้าบ้านก็มีกังหันนะพี่เก

พี่เก๋ พี่เก๋จ้า พี่เก๋พี่เก๋

สวัสดีค่ะพี่เก๋

หนูจะมาเอาคำตอบค่ะว่า

เพราะว่าสำหรับหนูเกลือไปใส่แกงค่ะพี่

แต่ที่นี่เน้นเฉพาะแบบดอกเกลือเลยครับ

มันไม่ใช่ดอกเบี้ยมันเป็นดอกเกลือ อ๋อ

นะ พี่เก๋แล้วดอกเกลือกับเกลือที่เราเอาไปใส่แกงให้มันเค็มนี่มันต่างกันยังไงอะคะ ใช่ใช่
มันต่างกันด้วยความเค็มของเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ดีกรีความเค็มนะ

แต่ว่าดอกเกลือเนี่ยมันความเค็มเนี่ยมันต่ำกว่ายี่สิบดีกี
เพราะฉะนั้นความบางความนุ่มของเขาเนี่ยมันมันเหมาะสำหรับการทำทำสวยอย่างที่เราบอก
ก็คือเอามาทำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเพื่อขัดผิวขัดหน้าต่างได้
ดอกเกลือเนี่ยเขาจะลอยอยู่บนหน้านาวาง
เราต้องคอยช้อนเขาตอนเช้าเพื่อให้เขาบริสุทธิ์ที่สุด
ตาเหลือไปเห็นผลิตภัณฑ์เยอะแบบนี้
อยากลองทำสปาแล้วนะพี่เก๋ ได้
จัดไปครับ ไปค่ะ โอ้โหแม่ใส่เกลือขนาดนี้มันไม่เค็มเหรอ?
ลองชิมไหมคะ โอ้ย จะดีเหรอคะแม่
ไม่เป็นไรค่ะเท้าเราเอง อ๋อ เท้าเราเองด้วย มันมีกลิ่นอะไรบ้างคะแม่

เอาซะต่างเลยเนาะแม่เนาะเอาซะอินเตอร์กับไทยเลยเนาะ
แม่และหนูเนี่ยใช้เท้าขับรถหนักมากเลย
ใช้เท้าจับพวงมาลัยเลยเหรอ
หมายถึงใช้เท้าเหยียบคันเร่งขับรถ
แม่ก็ โอ้แต่สบายมากเลยนะคะ
ที่นี่อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไงคะ สบายไหมลูก?
โดนจุดจ้ามันสบายจ้ะแม่ขอบคุณค่ะ

เดี๋ยวขอดูแขนนิดนึง นี่ค่ะ

น้ำมันก็ช่วยบำรุงผิวแบบคนผิวแห้งอะไรอย่างนี้

แม่ต้องแบบหน้าผ่องเลยนะ
เพราะหนูจะไปประกวดนางงามจักรยาน
เอ้าแม่ ไม่มีสิ
แม่ต้องบอกแบบนี้ไปประกวดนางงามจักรวาล
เอาเป็นว่าเอาแบบผ่องๆใสๆเลยนะแม่นะ
สบายใจสบายตัวมากๆเลยนะคะ
กับการท่องเที่ยวที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรี
ได้ทำสปาเกลือที่ผลิตจากธรรมชาติ
ได้ปั่นจักรยานชมวิวนาเกลือ

โลคาร์บอนสุดๆไปเลย

อย่าลืมทำสปาด้วยนะคะ

เป็นไงเหม็นหมด อย่าไป

มันมีความเป็นธรรมชาติเดี๋ยวมันบำบัดเอาเอง